ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรที่มันน่ารักกันหน่อย ดิฉัน

แต่ว่าน้องใบตองฮะไม่ได้ไปดูคุณ

ความน่ารักของคุณลุงนี่แหละครับเป็นสายแว้น
แต่ว่าแว้นคนเดียวมันเหงา
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเพื่อนไปแว้นด้วย
แต่ว่าจะเป็นใครเอาไปดูคลิปกันเลยครับ

มีผมคนเดียวรูปหล่อจริงนะนี้

เหงาอีกต่อไปเมื่อได้เพื่อนคู่ใจมาเป็นเจ้าตูบ
ซ้อนสกูตเตอร์จิ๋วแบบนี้ครับ

ฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว โอ้โหฟ้าเฟี้ยวเลี้ยวเข้า

ส่วนเจ้าตูบน้องหมาเนี่ยก็เพลินด้วยเหมือนกัน
ลินมากค่ะตาปลือจ้ะ

สายตาของเขาลักษณะมันเป็นปลืออยู่แล้ว

เออเคยเห็นหมายิ้มไหมล่ะ

เดี๋ยวช็อตที่กำลังเลี้ยวเข้ามาด้านหน้า

เอ้าพอเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียล

แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าแม่น่ารักน่าเอ็นดู

เจ้าตูบก็บอกเลยนะบางทีเนี่ย
อาจจะให้คุณตาเป็นคนซ้อน

เดี๋ยวได้เหรอคะ
ไม่รู้ก็ฝึกไปฝึกมาอาจจะขับขี่เองได้ด้วยนะ

ดิฉันว่าเหมือนเป็นแบบประดิษฐ์ขึ้นมาเองไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามีขายวางขายที่ไหนอะไรยังไง

แต่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เท่ดีนะ

คือแบบว่าโหลดต่ำ

มีสี่ล้อแล้วความเร็วประมาณนี้มันไม่คว่ำแน่

ลุกขึ้นมาปัดแล้วนั่งขับต่อ

คุณตาบอกน่ารักจังเลยคุณ
คือคนเท่าคนแก่เนี่ยบางทีนะเขาอยู่กับสุนัขอยู่กับแมวอยู่กับสัตว์เลี้ยง
เขาจะอารมณ์ดีมีความสุขไงใช่ไหม
แต่อย่างเราอย่างนี้ก็ไม่ต้องอยู่กับสุนัขกับแมว

เพราะว่าเรามีเรื่องที่อยากจะให้คุณผู้ชมอมยิ้มไปพร้อมกัน